ไปดูเรื่องราวที่มันสนุกสนานดีกว่า

เรื่องของวัยนี่มันไม่ใช่อะไรที่มันจะเป็นอุปสรรคของการออกกำลังกาย
เกี่ยวคุณบอกว่าอายุเยอะออกกำลังกายไม่ได้ไม่จริง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าเหล่าบรรดาผู้สูงวัยเขา
ออกกำลังกายแข่งขันกีฬาสนุกสนานขนาดไหน
ติดตามในช่วงของตลอดข่าวขำ ตลอดข่าวขำๆวันนี้พาไปดูความน่ารักสมวัยของกีฬาผู้สูงอายุที่ตำบลเกาะหวายจังหวัดสุ
ยังไม่พังแม่ที่เก่าไม่แคร์คนดูโดยเฉพาะไม่แคร์น้องหนู
คนนี้นี่แหละครับ ยังยังป้าเขายังเต้นไม่ถูกใจอีกเหรอเนี่ย
หรือเพลงมันไม่เข้าหูหรือยังไง
อ้าวเดี๋ยวลองเปลี่ยนเพลงให้ก็ได้
รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบะบะน่ารักไหมพี่ เชฟสเลนเดอร์

สูหน้าสวยหน้าดูหน้าดี
กองเชียร์พร้อมแล้วก็ไปดูลีลาของกีฬาแต่ละอย่าง
พี่ป้าป้าลุงลุงเขาฟิตร่างกายเพื่อเตรียมแข่งขันกันหน่อยเร็ว
เต็มที่ขนาดนี้เนี่ยตอนแข่งจะขนาดไหน
เริ่มที่ชักเกยอร์นี่แหละครับคนหนึ่งว่าสู้สุดใจแล้ว
แต่กองเชียร์อย่างคุณป้าท่านนี้เนี่ยดูจะสุดใจกว่า
นะ

ก็โยกกันให้สุดกันไปเลยเอ้า
แหมสุดจริงๆครับ
สุดจนลงไปนอนกับพื้นกันตามระเบียบแบบนี้นี่แหละครับ
เอ้าง่วงก็กลับไปนอนบ้านกันดีกว่าครับพี่น้อง

บอกเลยครับว่าเบคแฮมชิดซ้าย

เมสซี่ยังต้องมองตาค้างแม่กับนักเตะเซียวลิมยี่คนนี้แหละครับ
มาดูพลังการเตะของแม่เขาหน่อยครับ
ลูกเตะตีนระเบิดมาแล้วอ้าว
แข่งกันเหนื่อยมาแบบนี้เนี่ยรุ่นใหญ่ไฟแรงสูง
เขาก็มีวิธีผ่อนคลายด้วยการด้วยการ ด้วยการ
กินหมากพลูข้างสนามแบบนี้นี่แหละครับ

เล่นกีฬาไปด้วยมันจะไม่กระจายได้ยังไงล่ะครับ
มันก็กระจายตรงหัวเราะกันนี่แหละคุณ

ฟันสวยจริงนะ ฟันสวยเรียงเหรอ?

น่ารักจังเลย

เวลาเราเห็นผู้สูงอายุเขามาทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ย
คือเราก็มีรอยยิ้มนะ
เราก็มีความสุขอิ่มอกอิ่มใจไปด้วยนะ
เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอยู่รวมกลุ่มกันเยอะเนี่ยค่ะ

แล้วเขาก็จะแข็งแรงอายุยืน

เราอย่างนี้มองกลับไปแล้วก็เออ
เห็นเขามีความสุขเราก็อดอมยิ้มไม่ได้เหมือนกันนะ

เป็นรอยยิ้มน่ารักที่เกิดขึ้นนะคะ